มีเหตุการณ์ที่ ญาติเนี่ยยิงกันตายนะฮะที่จังหวัดแพร่นะครับคือ
คนที่เป็นมือยิงเนี่ยอ้างว่ามีปัญหาแบ่งที่ดินกันไม่ลงตัว
นะเมื่อคืนนี้ไปซุ่มยิงเขานะเสียชีวิตคาบ้านนะครับนี่ฮะ
ผู้ที่เสียชีวิตชื่อนายปียะปิ่นทองอายุสี่สิบสามปีนะครับ
นอนคว่ำหน้าจมกองเลือดอยู่ตรงนี้นะครับท่านผู้
บาดแผลเนี่ยก็คือร่องรอยของกระสุนปืนเนี่ย
เข้าไปที่ลำตัวเก้ารูด้วยกันคาดว่ากระสุนเนี่ยจะเป็นลูกปลายนะฮะ
ไม่มีร่องรอยการต่อสู้นะครับเสียชีวิตอยู่ที่บ้านไม้ชั้นเดียวนะฮะ
ในพื้นที่จังหวัดแพร่ ทีนี้พอไปดูรอยเลือดของนายปียะผู้ตายเนี่ย
เจ้าหน้าที่บอกว่ามันมีรอยเลือดเนี่ยหยดไปตามทางเกือบหนึ่งกิโลเมตรด้วยนะ
ก็เลยเดินตามรอยเลือดไปรอยเลือดนั้นไปหยุดอยู่ที่บ้านหลังหนึ่ง
พื้นที่เดียวกันนี่แหละนะฮะในพื้นที่หมู่สี่นะครับ
แล้วไปเรียกเจ้าของบ้านลงมาเจ้าของบ้านเนี่ยชื่อว่าในขาน
นามสกุลสถานอายุห้าสิบแปดปี นี่ฮะ ลุงขานเจ้าของบ้านเนี่ย
ตำรวจเรียกมาเลยบอกเอ๊ะมีรอยเลือดเนี่ยมาถึงบ้านของลุงได้ยังไง
สุดท้ายยอมรับสารภาพนะครับ บอกผมไปยิงนายปิยะเขาจริง
ใช้ปืนลูกซองสั้นไทยประดิษฐ์นะส่วนรอยเลือดที่หยดตามพื้นมาเนี่ย
ขานบอกว่าอ๋อไม่ใช่เลือดปิยะหรอกเลือดผมเองนะ
เป็นเลือดที่ถูกกระบอกปืนเนี่ยมันดีดใส่หน้าผากตอนที่ไปยิงเขา
เลือดมันเลยไหลออกมาแล้วก็หยดตามทางมา
อาวุธที่ใช้ก่อเหตุในขานบอกว่าเป็นปืนลูกซองสั้นไทยประดิษฐ์
ที่มีคนให้ไว้นานแล้ว หลังจากก่อเหตุเสร็จ
แกบอกว่าแกเอาไปทิ้งที่ป่าที่พงหญ้าข้างทางนะฮะ
เป็นริมรั้วชาวบ้านหลังหนึ่งนะริมรั้วบ้านของชาวบ้าน
ห่างจากบ้านในขานแปดสิบเมตร เจ้าหน้าที่ก็ไปดูนะฮะ
แล้วก็เจอปืนจริงนี่ครับท่านผู้ชมครับ
ตรงเนี้ยแกบอกว่านี่แหละ โอ้โหตอนที่ลั่นไกเนี่ย
กระบอกปืนมันดีดใส่หน้าผาก เลือดไหลจากบ้านของนายปิยะผู้ตายมาถึงบ้านตัวเองเนี่ยฮะ ตำรวจเลยจับได้เลยนะครับทุกผู้ชมครับเมื่อคืนนี้นะครับ ปมเหตุเนี่ย ในข่ อืม ค่ะ
บอกว่าเกิดจากแบ่งที่ดินไม่ลงตัวระหว่างครอบครัวของในขาน กับ นางสาวเริ่มอายุหกสิบสองที่เป็นภรรยาของนายปิยะผู้ตาย
ก่อนหน้านี้สามสี่วันเนี่ยไปทำเรื่องแบ่งที่ดินกันปักหมุดกันเรียบร้อยแล้ว
แต่อยู่ดีหมุดที่ปักอยู่เนี่ยมันถูกดึงออกอันนี้ลุงขานแกอ้างนะ
แล้วที่ดินตรงนั้นเนี่ยมันเป็นที่มรดก เมื่อประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ที่แล้วเนี่ย
ตอนนั้นก็เข้าไปถ่ายรูปน้ำท่วมเห็นว่าหลักเขตปักหมุดตรงนั้นเนี่ยมันถูกถอดออก
ซึ่งไม่รู้สาเหตุว่าทำไมถึงไปถูกถอดออกทั้งที่ฝังปักลงไปแล้ว
ก็ไปบอกภรรยาของนายปียะนะที่เป็นญาติญาติกันนะ
บอกว่าเออแหม่มันอย่างนี้มันต้องแบ่งที่กันใหม่แล้วมั้ง
คือหมุดเดิมปากเดิมเนี่ยมันหลุดออกไปเนี่ยนายปิยะก็เลยมาด่าในขาน
อันนี้นายขานเขาอ้างนะบอกว่านายปียะเนี่ยมาด่าเขา
เขาก็เลยแค้นใจนอนไม่หลับก็เลยคิดโอ้โหนี่ลุงขานแกก็คิดง่ายไปหน่อย
บอกก็เลยคิดว่าฆ่ากันซะมันจะได้หมดเสี้ยนหนาม
นี่ฮะเมื่อคืนนี้เลยคว้าปืนแล้วก็ขี่จักรยานไปบ้านนายปียะ
ซุ่มอยู่ใต้ถุนบ้านพอเห็นนายปิยะเนี่ยก็เลยใช้ปืนเนี่ยยิงใส่ไปนัดหนึ่ง
คือยิงจนแบบ แน่ใจว่ากระสุนโดนแล้วอะ
ก็เลยเดินออกมาแล้วก็ขี่จักรยานกลับบ้านเอาปืนไปทิ้งที่พงหญ้าริมรั้วบ้านชาวบ้านแถวนั้น
แล้วมาเปลี่ยนเสื้อผ้านอน นี่ฮะก่อนที่ตำรวจเนี่ยจะตามรอยเลือดที่หน้าผากมานะครับ อืม
เพราะว่าโดนลั่นไกลปืนแล้วปืนเนี่ยมันดีดใส่หน้า แล้วก็จับได้เนี่ยฮะท่านผู้ชมครับ ออมมากับมาเข้าปืนเนี้ยนะผมว่าไม่ยังโอ้มันรู้วิเวเนี่ยกับ คือนกปัดแล้วเนาะ ใครครับกินนะ นั่นเดียวนะ
พ่อมันโกรธนั้นผมแบบวิ่งหรอหรือเดินยังออกไปเอารถฮีบก่อน
เลยวิ่งไปก่อนเลยดูผลงานก่อน ก็ยิงแล้วก็พอมันโกนมาหันผมแบบ วิ่งก่อนหรือเดิน ย่างออกไปเอารถหีบกัน
นี่ฮะคิดแค่ว่าจะได้หมดเสี้ยนหนาม ตัวเองติดคุกเลยทีนี้ ค่ะ
วันนี้สพสองจังหวัดแพร่นะฮะเจ้าของคดีคุมตัวผู้ต้องหาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับ
ท่านผู้ชมครับ จุดแรกก็คือบ้านของนายปิยะนะ ที่ตัวของผู้ต้องหาเนี่ยบอกว่าขี่จักรยานมาจอดหน้าบ้าน
เอาปืนเนี่ยมาจ่อที่ช่องใต้ถุนบ้านเนี่ยตอนนั้นผู้ตายเขานั่งดูทีวีอยู่นะ
แล้วก็ยิงใส่เขาเลย จากนั้นก็เป็นบ้านของตัวในขานผู้ต้องหาเองนะ
ยิงเสร็จแล้วก็ขี่จักรยานกลับมาจอดที่บ้าน เดินไปแถวโพรงหญ้าอยู่ติดกับรั้วบ้านชาวบ้าน
เอาปืนไปทิ้ง นี่นะฮะ คือในขานก็ปฏิเสธจะให้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมนะครับ ค่ะ
ก่อนจะถูกคุมตัวไปหลังจากทำแผนเสร็จ นี่ฮะ ที่เธอทีเนี้ยไม่ได้ดูต่อแล้ว
ปักหมุดอะไรหายไปเนี่ย คือแหมแค่แบ่งกันไม่ลงตัวนี่ไปยิงเขาตายเลยนี่ฮะ
บ้านของนายปิยะวันนี้ครอบครัวก็เตรียมสถานที่เอาไว้เพื่อรอรับศพนะครับ
ตอนนี้ศพถูกส่งไปชนะสูตรตามขั้นตอนอยู่ที่โรงพยาบาลจังหวัดแพร่
ภรรยาของผู้ตายก็คือนางเริ่มนะ นี่ฮะเป็นญาติกับในขานนะครับ
คือเธอบอกว่าเธอเนี่ยมีศักดิ์เป็นลูกพี่ลูกน้องกับในขาน
แม่ของเธอกับแม่ในขานเป็นพี่น้องกัน และเป็นเจ้าของที่ดินร่วมกันมีอยู่สิบสองไร่
หลังจากแม่ของเธอกับแม่ของในขานเสียชีวิตทั้งคู่
ในขานก็พยายามมาขอให้แบ่งที่ดินเป็นสองส่วนเท่ากัน
มีสิบสองไร่ก็คนละหกไร่
เริ่มจากวันที่สิบเจ็ดตุลาคมเธอกับนายขานไปแบ่งที่ดินกัน
มีญาติพี่น้องเป็นพยานที่ดินผืนนี้เนี่ยมันเป็นที่ไม่มีโฉนด
การแบ่งที่ดินก็ทำกันแบบง่ายๆใช้เชือกเส้นเดียวเนี่ยเป็นตัววัดวัดไปเรื่อย
หลังจากนั้นนะครับ ในขานเนี่ยคือเธอบอกความจริงในขานเป็นคนจัดแจงเองทั้งหมดด้วยซ้ำ
ไม่มีเจ้าหน้าที่คนไหนมาจัดแจงเลยในขานเอาเชือกมาวัดวัด
เอาตรงนี้หกไร่แบ่งเสร็จในขานเอาหลักมาปัก เป็นหลักปักเขตทำสัญลักษณ์เขตแดน
แต่หลังจากนั้นเนี่ยในขานเนี่ยมาอ้างบอก ที่ดินเนี่ยที่แบ่งกันไปเนี่ยโอ้โหฝั่งในขานเนี่ยเสียเปรียบ
เพราะวัดมาแล้วมันไม่ครบขอวัดใหม่ อ่าตัวของนางเริ่มบอกว่าเธอก็ไม่อยากมีปัญหานะ อืม
จนยี่สิบสองตุลาคมเธอกับนายขานเอาไปวัดใหม่อีกรอบนึง มีหลานไปด้วยมีนายปิยะสามีเธอไปด้วย
วัดที่ดินเสร็จก็ไม่ได้โต้เถียงอะไรกันนะไม่เห็นโต้แย้งอะไรเลยเพราะไม่มีใครอยากมีปัญหากับในขาน ค่ะ
อยู่คืนที่ผ่านมาในขานเนี่ยมายิงสามีเธอตายซึ่งเธอขอยืนยันว่าที่ในขานบอกว่าสามีเธอไปว่าไปด่าอะไร
แล้วก็ทำให้แค้นใจเนี่ยไม่จริงเลยสามีเธอไม่เคยต่อว่าอะไรในขานแม้แต่น้อย
เมียของนายขานนะฮะบอกว่าแต่งงานอยู่กินกันมาสามสิบปีมีลูกกันสองคน
ในขานสามีนี่เป็นคนโมโหร้ายยิ่งเวลาดื่มเหล้าเนี่ยโอ้โหทำร้ายเมียด้วยนะ
เมื่อคืนนี้ก็ทะเลาะกันอีกแต่เธอเนี่ยก็เลยหนีไปเข้านอนนะ
พอไปนอนเนี่ยก็เพิ่งมารู้นี่แหละว่าสามีเนี่ยขี่จักรยานไปก่อเหตุ
ยิงนายปียะที่เป็นสามีของญาติกันนะเธอเองไม่รู้เรื่องปมเหตุเรื่องที่ดินอะไรเลย
เพราะว่าในขานเนี่ยไม่เคยเล่าให้ฟัง
ที่มีไว้ในความครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตเรื่องการพาอาวุธปืนด้วย
เรื่องของการยิงปืนในที่สาธารณะด้วยนะครับ
แล้วตอนไปจับเนี่ยไปเจอกัญชาแห้งอีกถุงนึง

ก็แถมอีกหนึ่งข้อหา
เรื่องของการมียาเสพติดไว้ในความครอบครอง